สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้า นาทีนะคะ
กลับมาในช่วงนี้มีความคืบหน้าคดีฆาตกรรมโหดค่ะ
เป็นเหตุการณ์ฆ่าแล้วก็หมกศพนะคะ
สาวประเภทสองไว้ที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยนะคะตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นชายชาวลิโทเนียนะคะและเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายนั่นแหละ
ไปจับได้ที่พัทยานะคะอยู่ระหว่างนำตัวมาสอบสวนค่ะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักนะคะ
ที่พื้นที่ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
เมื่อวานนี้พบศพนายธีรพงศ์ล้ำเหลืออายุสามสิบเอ็ดปี
อยู่ในห้องเก็บของหลังบ้านค่ะสภาพศพเนี่ยมีผ้าห่มคลุมเอาไว้
แล้วก็ถูกของแข็งตีที่ศีรษะคาดว่าคนร้ายเอาขวดตีจนเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าเศษขวดกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลยค่ะ
แล้วก็มีรอยลากมีเศษผมมีคราบเลือดหน้าห้องเก็บของ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยแบบนี้เลยเขาคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์
นะคะตำรวจสพปราศาสตร์รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปในพื้นที่นะคะแล้วสอบสวนว่าจนกระทั่งทราบว่า
ก่อนที่จะมาเจอศพนี้ค่ะมีชายชาวต่างชาติมาอยู่อาศัยกับผู้ตายได้หนึ่งอาทิตย์
แล้วหายตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
อันนี้คือคนที่อยู่กับผู้ตายก่อนหน้านี้เขาก็เลยไล่กล้องวงจรปิด
จนกระทั่งพบว่ามีรถเก๋งที่เช่ามาเนี่ยนะครับ
ไปจอดทิ้งไว้ที่บขสปราศาสตร์แล้วก็ขึ้นรถทัวร์สายระยองออกไป
แล้วก็ตามต่อจนกระทั่งนี่แหละค่ะเมื่อคืนวานนี้ตำรวจไปพบตัวผู้ชายคนนี้
ที่พัทยาชนบุรี ชื่อว่านายมาริอุสอายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติลิทัวเนียค่ะ
ตำรวจใช้วิธีแกะรอยจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย

คาดว่าตอนนี้กำลังไปนำตัวมา
น่าจะถึงสุรินทร์ในช่วงเย็นนี้ล่ะค่ะ
แม่ของผู้ตายนางวันดีล้ำเหลือค่ะ
บอกว่าเธอเห็นผู้ชายคนนี้ค่ะ

เขาก็ชอบซื้อเบียร์ไปกินกันสองคนในบ้าน ครับ
หกพฤษภาคมที่ผ่านมาซื้อเบียร์มาให้แม่รังหนึ่ง
แล้วก็นั่งกินด้วยนะคะก็อยู่บ้านคนละหลังกัน

เมาแล้วก็ร้องเพลงตามปกติ
ตอนนั้นแม่บอกว่าสังเกตเห็นคราบเลือดแล้วก็แผลที่ขา
ก็ถามเป็นอะไรเขาบอกว่าขวดแตกกระเด็นมาบาด
แม่ก็ยังไม่เอกใจอะไรนี่นั่งกินเหล้ากับเขาอยู่
นั่งกินเบียร์กันอยู่ก็นั่งไปจนถึงสามทุ่มก็กลับบ้าน
พอตีสองเนี่ยเธอไปตลาดนะคะเห็นบ้านลูกปิดเงียบไม่เห็นรถเช่า
ก็คิดว่ากลับไปแล้วหรือเปล่าจนกระทั่งเนี่ยค่ะมาพบศพลูก
ส่วนสุนัขอีกตัวหนึ่งพิษบูก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ไม่รู้ถูกฆ่าแล้วเอาไปทิ้งหรือเปล่า
เพราะว่าตอนช่วงเย็นวันที่ยี่สิบหกผู้ชายคนนี้ก็ยังมาขอพลั่วขุดดินไป
ตลอดเดือนพฤษภาคมเนี่ยแม่บอกว่าผู้ชายคนนี้คอยมารับส่งลูกไปเที่ยว
ครั้งสุดท้ายที่แม่ได้เห็นหน้าลูกคือวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
มารับไปงานปาร์ตี้แล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย
คือเขาอยู่ระแวกเดียวกันแต่คนละหลัง
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วแม่ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยได้กลิ่นเหมือนเหม็นเน่า

มันไม่ใช่อย่างที่คิดมันกลายเป็นศพลูก
เพราะฉะนั้นแม่บอกเลยว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความหึงห่วง
เพราะว่าลูกของเธอมีแฟนอยู่แล้วเป็นชาวอังกฤษ
บมาเจ็ดปีทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ได้มาหานานแล้ว
แล้วโทรศัพท์ของลูกก็หายไป
เนี่ยค่ะแม่บอกโอ้ถ้าถ้าเขาทำนะนะคะไม่ให้อภัยแล้วขอให้ลงโทษประหารค่ะ
เมาแล้วร้องเพลงร้องอะไรแบบทำเหมือน เหมือนไม่มีอะไรแต่ขาเขามีแต่เลือด
แต่ไม่ได้เอกใจนะเขาว่าขดแตกโดนขากระเด็นโดนขา
เนี่ยตอนนั้นตอนไปนั่งกินกับหนูอะ

แล้วมันมีรอยสะเก็ดโดนขาเขาไง

เป็นเรื่องของอันนี้ไหมฝรั่งอีกคนนึง
เขารู้ว่าคบกับอีกคนหรือยังไง

เขารู้แต่อาจจะหึงหึงหวง

เอาให้ถึงที่สุดประหารได้ยิ่งดีเลย
ลูกเราเกิดมาแต่ละเนี่ยไม่ใช่เลย
เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตมันไม่ใช่
มาทำบาปลูกหนูหนูอย่างนี้
ก็คือถ้าเป็นตามลำดับไทม์ไลน์นี้นะคะ
คือก่อเหตุเสร็จแล้วฆ่าเขาตายแล้ว

ก็เดี๋ยวตำรวจรอตรวจพิสูจน์นะคะเรื่องนี้ค่ะ
ญาติญาติก็เตรียมจัดพิธีศพที่บ้าน
หลังจากเจ้าหน้าที่ส่งศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ